กลับมาติดตามข่าวกันบ้างนะครับวันนี้ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะฮะ
เจ็บใจเก็บแค้นมานานนะคุณมายิงหมาฆ่าฆ่าก็ต้องแก้แค้นยิงเองให้ตายซะ
ใช่ค่ะนี่แหละเป็นเพราะความแค้นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เนื่องจากเขาเคยถูกหมาของเขาเนี่ยเคยถูกยิงตายทีนี้ก็ไปชำระแค้นไปล้างแค้น
แค้นนี้ต้องชำระไปก่อเหตุเอาอาวุธปืนเนี่ยยิงคนที่ยิงหมาจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสวนมะพร้าวเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอปากพนังนครศรีธรรมราช
ตำรวจสพเกาะทวดเนี่ยนะคะได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายในสวนมะพร้าว
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยก็พบศพของผู้เสียชีวิตคือนายพงศักดิ์เกิดพันธ์นอนหงายเสียชีวิตอยู่
สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่บริเวณกลางแผ่นหลังลำตัวพรุนเลยนะคะห้าแผล
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบปลอกกระสุนปืนลูกซองเนี่ยตกอยู่สี่ปลอก เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากเกิดเหตุประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะตำรวจสืบสวนเนี่ยก็สืบจนรู้ตัวคนร้ายนะ
คนที่ก่อเหตุยิงนายพงศักดิ์ก็คือนายวราวุฒิธรรมสวาทเป็นคู่อริอยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะ
ตัวมือยิงนายวราวุฒิเนี่ยกำลังหลบหนีหลบหนีไปได้ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยตามไปแล้วไปจับกลุ่มตัวนายวราวุฒิมือยิงได้
ตอนที่กำลังหลบหนีอยู่ริมถนนในหมู่บ้านห่างจากจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะตำรวจก็ค้นในตัวของนายวราวุธ
ก็เจอปืนลูกซองสั้นเป็นของกลางหนึ่งกระบอก ปืนลูกซองสั้นนี้แหละค่ะ
ที่ใช้ในการก่อเหตุยังมีกระสุนปืนอยู่ในรังเพลิงเนี่ยสองนัด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวนายวราวุฒิเนี่ยมาสอบสวนที่สพเกาะทวด
ครับ ทีนี้ ตัวนายวราวุธค่ะสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลย
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนยิงนายพงศักดิ์จนเสียชีวิตทีนี้ปมความแค้น
แค้นนี้ต้องชำระเนี่ยมาจากเมื่อหลายเดือนก่อนนะเนื่องจากว่านายพงศักดิ์เนี่ย
เอาอาวุธปืนมายิงสุนัขของนายวราวุฒิจนมันตาย ทีนี้ค่ะ ครับ
นายวราวุฒิก็โอ้โหเจ็บแค้นเลยมายิงหมาฆ่าก็เลยเกิดการท้าทายกันมาหลายครั้งแล้ว
จนกระทั่งค่ำเมื่อวานค่ะ นายพงศักดิ์เนี่ยมาเจรจามีการนัดกันนะ
ตัวนายวราวุฒินัดนายพงศักดิ์มาเจรจาเรื่องที่ไปยิงหมาเนี่ยแหละค่ะ กะจะเคลียร์ให้จบนะ
ใช่ เออก็นัดมาเจอกันที่สวนมะพร้าวจุดที่เกิดเหตุ คือค้างคาใจมาหลายเดือนกันแล้ว
ทีนี้นายพงศักดิ์เนี่ยนะคะมารอแล้วก็ซ่อนอยู่ในพงหญ้าก่อนที่นายวราวุธจะมาถึง
โดยนายพงศักดิ์เนี่ยถือเป็นเขียวตัดย่าเนี่ยติดตัวมาด้วย คือต่างฝ่ายต่างเอาอาวุธมานะ
แต่ว่าบอกกับตำรวจว่าตั้งใจจะมาพูดคุยกัน
แต่นายพงศักดิ์ก็เอาเขียวมาด้วยส่วนนายวราวุฒิเอาอะไรมาด้วย
ปืนมาค่ะ ใช่ค่ะทีนี้นายวราวุธเดินทางมาถึงที่สวนมะพร้าวแล้ว เอาปืนมาด้วยนะฮะ
นายพงศักดิ์เห็นว่าอ้าววราวุธถือปืนมา พงศักดิ์ก็ตกใจพยายามวิ่งหนีออกมาจากพงหญ้าที่ซ่อน
ทีนี้นายวราวุฒิมีอาวุธปืนอยู่ในมือสิคะยิงไปสี่นัด
กระสุนเจาะแผ่นหลังนายพงศักดิ์เสียชีวิตทันทีนะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชม
ล่าสุดทางสพเกาะทวดก็นำตัวนายวราวุฒิมาสอบปากคำ
เมื่อช่วงเช้านะคะทีนี้ตัวนายวราวุฒิอะ
ก็เล่านาทียิงให้ฟังนะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
พอนายพงศักดิ์โผล่มาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนายวราวุฒิบรรจุกระสุนปืนลูกซองเนี่ย
ยิงทีละนัดทีละนัดอย่างใจเย็นจนครบสี่นัดนะคะ เนี่ย ครับ
เป็นความทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งอัดอั้นตันใจ
หลังจากที่ถูกแบบถูกทางฝั่งผู้ตายเนี่ยมาทำร้ายหมามาฆ่าหมาจนตาย
ก่อเหตุแบบนี้ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือหมู่บ้านนะคะ
แค้นฝังใจกันมานานสุดท้ายจบด้วยชีวิตนะฮะ